ก็คือใครที่ยืนยันตัวตนสำเร็จ
ภายในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะคะ

ทั้งหมดเนี่ยที่มีคนลงทะเบียนยืนยันตัวตนไปได้นะคะ

วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น

จากร้านทงฟ้าแล้วก็ร้านอื่น

บาทต่อเดือนต่อคนค่ะ

ก็คือตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา

จะได้อยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน

ก็คือวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม
จากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด

จำนวนแปดสิบบาทต่อคนต่ออันนี้สามเดือน

ก็คือตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกาเหมือนกันนะคะ

ก็จะใช้ได้สี่สิบห้าบาทต่อคนต่อสามเดือน

วงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ
อันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือน
สามารถใช้กับการโดยสารทั้งหมดได้แปดประเภทด้วยกันระบบขนส่งนะคะ
แล้วก็บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบิน
รถไฟได้นะคะ รถเอกชนร่วมคสมกรถเอกชนแล้วก็ส่วนของราชการกรุงเทพมหานคร
รถเอกชนร่วมบขศแล้วก็รถเอกชนรถสองแถวรับจ้าง ได้ด้วย ยังไง อ่า
เรือโดยสารสาธารณะโดยไม่จำกัดวงเงินตามประเภทรถ
แล้วก็ไปที่อันที่สี่อันนี้มาตรการเรื่องของ บรรเทาภาระค่าไฟฟ้าค่ะ

ก็มีการอุดหนุนค่าไฟจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ ต่อครัวเรือนต่อเดือน
กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกินวงเงินที่กำหนดผู้ที่มีบัตรที่ได้รับสิทธิ
จะเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมด
ซึ่งของเดิมเนี่ยค่ะผู้ที่ถือบัตรอันนี้ต้องสำรองจ่ายไปก่อนของเดิม

แต่ถ้าเรื่องของค่าน้ำปลาปลาบ้างค่ะก็มีมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำปลาปลา
ก็จะมีการอุดหนุนนะคะค่าน้ำประปาจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อครัวเรือน ต่อเดือน อืม
ซึ่งกรณีที่ใช้น้ำปลาปลาเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยค่ะ
ก็คือคุณจะได้รับสิทธิ์ยังคงได้รับการสนับสนุนวงเงินหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือไป จ่ายส่วนที่เหลือด้วยตัวเองไป โอเค
ใช่ อันนี้ก็คือยังต้องทำแบบนั้นอยู่ เหลือสองร้อยกว่าบาท
ซึ่งของเดิมผู้ถือบัตรก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อนนั่นนะคะ
นี่แหละค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำปลาปลา
แต่ไม่มีค่า หน้ากากใช่ไหม ค่าแมสไม่
ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มที่ว่าเป็นของเบตเตอร์เลตที่ไปซื้อ อ่าใช่ ต้องไปต้องไปอยู่ว่าอยู่ในอยู่ใน
ใช่ก็เป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นกับการใช้ชีวิต
แต่ก็คือต้องเป็นจากร้านทงฟ้าแล้วก็ร้านต่างแถมที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดใช่
ต้องกำหนดมา มีข้อกำหนดนิดนึงต้องเวลาไปซื้อก็ต้องเช็คกันนิดนึง
แต่แบบค่าน้ำค่าไฟคือถ้าได้ใช้ก็โอเคอย่างน้อยก็ยังช่วยได้อย่างน้อย
ก็ยังช่วยได้ดีกว่าไม่มี ไม่ได้ก็เป็นยืนยันตัวตนได้
หมายว่าต้องบางคนเขาไม่ผ่านการพิจารณา อ่าใช่ในรอบแรกบางคนยังไม่ผ่านกัน
อีกรอบหนึ่งจะประมาณเมษาไหมคะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ เนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็ยืนยัน
ถ้าบางคนที่แบบลงทะเบียนไปแล้วรอบแรกแล้วยังไม่ผ่านเกณฑ์อะไรอย่างนี้
ลองลงทะเบียนใหม่อีกรอบนึงตามวันที่เขากำหนดออกมา
ถ้าสมมุติว่าการใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยประหยัดได้เยอะเหมือนกันนะน้อง ก็เนี่ย
มีทั้งน้ำทั้งไฟทั้งแก๊สเนอะ
ค่าเดินทางสินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้ก็เป็นทุกอย่างที่เราจำเป็น
ในการใช้ชีวิตของเราอยู่แล้ว ประจำวันหมดเลย
ถ้ารวมแล้วก็มีผลสำหรับคนที่เวลาที่เขาแบบว่าอาจจะ
ใช้ไฟน้อยใช้น้ำน้อยอันนี้อาจจะเห็นผลกับเขาจริงเลย

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
สดกว่าใครใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา